ไปดูเหตุยิงกันตายที่จังหวัดกระบี่กันหน่อยนะคะ
เป็นเหตุการณ์สองคนร้ายบุกยิงคู่อริถึงบ้านพักเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เจ็บหนึ่งตายหนึ่งค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณบ่ายโมงของเมื่อวานนี้นะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วตำรวจก็ลงพื้นที่
ไปจุดเกิดเหตุก็คือบ้านหลังนี้แหละค่ะ
บ้านเลขที่หนึ่งทับห้าสิบหกหมู่เก้าตะบนคลองท่อมใต้

ไปพบผู้บาดเจ็บตอนนั้นสาหัสเลย
ก็คือนายนาธีอารำฉิมอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของบ้าน

เพราะว่ากระสุนมันไปตัดคั่วหัวใจ
ส่วนอีกคนนึงค่ะได้รับบาดเจ็บก็คือ
นายพาคินเรืองชูอายุสามสิบเอ็ดปี
ถูกปืนลูกซองยิงเข้าที่บริเวณนิ้วมือขวา
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

หลังเกิดเหตุคนร้ายก็ขับรถเก่งยี่ห้อ
ซูบิชิสีบรอนเงินไม่ทราบหมายเลขทะเบียนหลบหนีไป
ทีนี้ความคืบหน้านะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีตามให้ค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาพลตำรวจตรีนันทเดชย้อยนวล
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
พันธุ์ตำรวจเอกสมชายซื่อต่อตระกูล
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่
พันธุ์ตำรวจเอกยุทธนาสิริสมบัติ

ก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านจุดเกิดเหตุหลังนี้แหละค่ะ
ไปติดตามความคืบหน้าของคดี
นายนิวัฒน์อร่ำฉิมอายุสามสิบเก้าปี
น้องชายของผู้เสียชีวิตเล่าแบบนี้บอกว่า
ตอนเกิดเหตุนอนอยู่ในห้องนอน
ส่วนนายนาธีพี่ชายซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
กำลังนั่งคุยกับนายนาคินที่โซฟามุมหน้าบ้าน
จู่ก็มีรถยนต์ขับมาจอดที่บริเวณหน้าบ้าน
แล้วก็มีคนร้ายสองคนลงมาจากรถ

ก่อนที่จะมีการพูดคุยบอกว่า

คือยิงปืนใส่นายนาคิน

นายนิวัฒน์ก็เลยรีบวิ่งออกมาดู
ก็พบว่าพี่ชายจมกองเลือดแล้ว
ส่วนนายพาคินคนเจ็บเนี่ย

ตัวเองออกมาดูคนร้ายซึ่งก็ขับรถออกไปแต่ก็ไล่ไม่ทันแล้วค่ะ
มีผู้ชายมากลับรถที่ด้านบนเนี่ยนะครับแล้วมาจอดหน้าบ้าน แล้วดันประตู
รั้วเข้ามา ได้ยินเสียงรถจอดกับดันประตูรั้วคนที่นั่งอยู่ข้างนอก
ที่หลังบ้านสองคนคือพี่ชายผมผู้เสียชีวิตกับลูกพี่ลูกน้องที่ได้
รับบาดเจ็บเนี่ยก็เดินออกมาที่ประตูนี้ครับเดินออกมาที่ประตูนี้
เขาเขาก็ถามเขาก็แสดงตัวว่าตำรวจภาคแปดแล้วก็ยิงเลยกระสุนปืน
นัดแรกเนี่ยยิงด้วยลูกซอง โดนผู้ได้รับบาดเจ็บคือพี่ลูกพี่ลูกน้องเนี่ย
ที่ ที่มือแต่พี่ชายผมเนี่ยโดนที่ชายโครงเขาล้มฟุบอยู่ตรงนี้ แล้วก็มี
เสียงปืนรัวขึ้นมาโดยโดยลูกพี่ลูกน้องผมที่ได้รับบาดเจ็บ
วิ่งไปหลังบ้านผมเปิดประตูออกมาเห็นเห็นลูกพี่ลูกน้องเนี่ยวิ่งออก
ทางหลังบ้าน แล้วก็เสียงปืนรัวพอผมเปิดประตูออกมาผมเรียกเสียงพี่ชาย
เป่ายา เป่ายาได้ยินเสียงว่านิดช่วยที เดินออกมาดูเนี่ย คนร้ายเนี่ยครับ ขับรถ
มิตซูบิชิแลนเซอร์ รุ่นไฟท้ายเบนซ์นะครับ สีบรอนซ์เงินออกไป ห่างจากบ้านผม
ประมาณห้าสิบเมตรผมก็วิ่งกวดออกไป อ่าแล้วก็กลับมาดูพี่ชายเนี่ยหายใจ
โรยดินอยู่แล้วก็เอามือกดที่บาดแผลที่มีรอยเลือดแล้วก็ปั๊มหัวใจผมได้
ข้อมูลจากตรงนั้นมาจากคนที่ได้รับบาดเจ็บก่อนที่รถโรงพยาบาลจะมาถึง
ตอนนั้นก็พูดคุยกัน ว่าเรื่องมันเป็นยังไงพี่เห็นคนยิงไหม แกก็บอกว่ามัน
เดินเข้ามาสองคนบอกว่าเป็นตำรวจภาคแปดแล้วก็ยิงเลย เออเนี่ยอ้างตัวว่า
เป็นตำรวจภูทรภาคแปดนะคะแต่ว่าต้องไปตรวจสอบว่าเป็นตำรวจจริงหรือ
เปล่านะคะเอาล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
พลตำรวจตรีนันทเดชเนี่ยนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปดูนะคะว่าตำรวจที่อ้างตัว
เป็นตำรวจเนี่ยใช่หรือเปล่าแล้วก็เชื่อว่าคดีนี้ผู้ต้องหาเนี่ยเตรียมการมา
เป็นอย่างดีมีการแบ่งหน้าที่กันทำส่วนชนวนในการก่อเหตุตอนนี้ตำรวจบอกว่ายัง
ไม่มีข้อมูลมากนักเนื่องจากว่าผู้ตายไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรกับคนใน
พื้นที่แต่ฝ่ายสืบสวนมีการตั้งประเด็นปมสังหารไว้สามเรื่องคือหนึ่งชู้สาว
สอง ยาเสพติด สาม ปัญหาส่วนตัว ส่วนลักษณะการก่อเหตุหรือการลงมือฆ่าตอนนี้
ตำรวจบอกว่าเปิดเผยไม่ได้เพราะว่าเป็นข้อมูลที่เป็น เรื่องละเอียดอ่อนนะคะ